นะครับแต่เวลามันไปผ่านลอดใต้สะพานมันบอกความสูงไหม
ไม่บอกแต่มันสะพานมันเขียนไว้ไม่ใช่เหรอพี่เบิร์ต

ต่อให้เป็นจุดที่สูงที่สุดก็ยังไงก็ไม่พ้น นะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจ ค่ะ
รับแจ้งอุบัติเหตุรถกระบะหลังคาตู้ทึบสูง

นี่คือถนนปฐุมธานีนะ
เป็นจุดกลับรถใต้สะพานนะครับ

ตะบนเชียงรากใหญ่อำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
กระบะนะครับอีซูซูตู้ทึบทะเบียนจังหวัดชนบุรีครับคุณผู้ชม

ด้านขวาลอยพ้นพื้น นายธนบดีปิยะโชติสกุลชัยอายุยี่สิบสองปี
คนขับรถเล่าบอกว่าเขาก็ขับรถมาจากสแหมดำนะ
ไม่ได้มองป้ายบอกความสูงแบบที่น้องมิ้นบอกเพราะจริงมันก็มีติดอยู่นะครับ
จะมาเส้นทางนี้เป็นครั้งแรกนะครับแล้วรถคันนี้สูงนะครับ
เมตรสี่สิบเซนติเมตรมารู้ตัวอีกทีตึ้งเข้าไปแล้วนะครับ
โอ้โหเพลงพี่เบิร์ตเลยอะ กลับตัวก็ไม่ได้ ยังไงคะเออ
จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงฮะ ผู้สื่อข่าวนะครับ ค่ะ
สังเกตว่าตรงจุดกลับรถใต้สะพานนี้จะมีป้ายบอกสองจุดคือจุดแรก
ก่อนลงจะมีป้าย สองจุดหนึ่งศูนย์ เมตรก็คือสองเมตรสิบเซนติเมตร
แต่พอลงมาป้ายที่ติดที่สะพานจะบอกว่า สองจุดสองศูนย์ เมตร หรือว่า สองเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับ
คืออาจจะทำให้ประชาชนสับสนเรื่องของความสูงนะครับ
เท่าไหร่กันแน่แต่ก็มันห่างกันแค่สิบเซนแหละนะครับ
คุณผู้ชมแต่จริงเนี่ยเราขับรถมาเราต้องต้องรู้แหละครับว่า
ความสูงรถเราเนี่ยมันสูงเกินนี้แล้วหรือเปล่าก็ยังไงก็ระวังหน่อยนะครับ